คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ตายเพราะหมาหมาไม่ได้มากัดนะ
แต่เพราะอะไรถึงตายเพราะหมาดูภาพนี้พร้อมกันค่ะ
โอ้เหตุการณ์นี้เห็นไหมอยากกระพริบตาค่ะมันเกิดขึ้นเร็วมาก
จังหวะที่ลูกศรสีแดงคือมอเตอร์ไซค์ขี่มาแล้วหมาลูกศรสีเหลืองน่ะวิ่งตัดหน้าแบบกระทันหัน
หลังจากนั้นค่ะมอเตอร์ไซค์ก็พุ่งชนมอเตอร์ไซค์เองเสียหลักล้ม
คนขี่เนี่ยหัวกระแทกได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
นี่คือถนนหน้า โรงเรียนวัดวันยาวล่างที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะ
เหตุเกิดเนี่ยช่วงเช้าเมื่อวานแล้วหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าตรวจสอบ
เจอร่างของคนขี่คือนายทศพลจันกระจ่างอายุสามสิบปีค่ะ
ตอนแรกก็หมดสติอยู่กลางถนนนะแล้วมันมีแผล ที่หัวเนี่ยมีรอยเขียวช้ำด้วย
ก็พยายามช่วยชีวิตแต่ท้ายที่สุดก็เสียชีวิตนะคะ
ส่วนมอเตอร์ไซค์ของเขาล้มคว่ำอยู่เสียหายค่ะ
แล้วก็มีร่องรอยชนสุนัขเพราะว่าเห็นว่าที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมีขนของสุนัขติดอยู่
เนี่ยติดอยู่เป็นกระจุกกระจุกแบบ นี้นะคะ เออแล้วก็มีถนนเนี่ยนะพอไปดูตามพื้นอะ โอ้โ ฮ
ทั้งฉี่ทั้งอึหมาเรียราดอยู่ตรงพื้นถนน
หลังจากนั้นเนี่ยตัวของนายทศพลเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมันเป็นจังหวะที่กำลังจะเร่งเครื่องแซง
มีหมาตัวนึงวิ่งตัดหน้าก็เลยทำให้พุ่งชน
แล้วก็กลายเป็นเหตุการณ์สลดแบบนี้ค่ะ